เหตุการณ์นี้ค่ะเราตามความคืบหน้าให้นะคะ
เหตุการณ์ที่เชียงใหม่ที่มีคนร้ายเนี่ยค่ะ
เอาค้อนไปทุบฆ่านุ่มไทยใหญ่นะคะ

คือจับตัวได้นำตัวไปทำแผน
เขาบอกว่าคือตอนแรกเนี่ยก็นั่งดื่มเหล้าด้วยกัน

แต่ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่าเขาไปนอนเมาร้องเพลงเสียงดัง
เหมือนกับผู้ตายมาต่อว่าคนนี้คือผู้ก่อเหตุนะคะ
แต่ผู้ตายเหมือนกับถือค้อนมาด้วยจะมาทำร้ายเขา
เขาก็วิ่งหนีแล้วก็เหมือนกับยื้อแย่งค้อนกัน
กลายเป็นว่าตัวเองหันไปทำร้ายเขากลับอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าไม่รู้ว่าตายนึกว่าแค่บาดเจ็บ
นี่นะคะครับคนร้ายคนนี้นะคะ
ก่อเหตุใช้ค้อนทุบหัวใช้มีดแทงด้วยนะคะ
นายสายอลาอ่องอายุสามสิบหกปีชาวเมียนมา
คือแผลเต็มตัวเลยเสียชีวิตอยู่ในกระท่อม
ในสวนปลูกผักที่บ้านทุ่งหัวช้างตำบลริมใต้
แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หนีไป
หลักฐานก็คือมีดเปื้อนเลือดยาวประมาณสองนิ้วนะคะ
ที่หักออกจากด้ามแล้วก็ค้อนด้วย
ตกอยู่ใกล้กับกองเลือดอยู่บนถนนนะคะ
ห่างจากกระท่อมที่พบศพประมาณร้อยเมตร
ตำรวจสพแม่ริมแกะรอยจากกล้องวงจรปิด

นายยุงลุงยอดอายุสี่สิบปีสัญชาติเมียนมา

ก็เลยจัดกำลังออกติดตาม

ปั่นจักรยานอยู่บนถนนในหมู่บ้าน
นี่ค่ะก็เลยรวบตัวค่ะ

ประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เริ่มตั้งแต่จุดแรกเลยที่กระท่อม

ก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันนะคะ

นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปมาทำพิธี

รู้จักกับผู้ตายมาหลายเดือนแล้วนะคะ

ก็จะซื้อเหล้าขาวมานั่งดื่มนั่งกินอยู่เป็นประจำ

ดื่มกันคนละขวดก็ที่กระท่อม

พอสี่ทุ่มก็แยกกันไปนอน

ก็ไปนอนที่เพิงพักใต้คลองส่งน้ำ

จุดตรงนั้นห่างจากกระท่อมไปประมาณสองร้อยเมตรนะคะ

แล้วผมก็นอนร้องเพลงเสียงดัง

เดี๋ยวดูนะเขาก็บอกเขานอนแบบนี้

ไม่พอใจเขาที่เขานอนร้องเพลงเสียงดังค่ะ

มาทำร้ายเขามาถีบเขา

ตอนเขานอนอยู่บนเตียงแบบนี้นะคะเขาอ้างแบบนี้นะคะ
คือเหมือนกับผู้ตายบอกว่าร้องเพลงเสียงดัง

ผมมาวิ่งหนีออกมาบนถนนครับ
แล้วก็คว้าจักรยานที่จอดไว้ริมถนนขี่หนี

ผู้ตายตามมาทำร้ายเขาจนจักรยานล้ม

หันกลับไปทุบหันกลับไปจ้วงแทง

ผู้ตายวิ่งกลับเข้าไปที่กระท่อม
ตัวเขาเองก็กลับไปเอาจักรยานแล้วขี่หนีออกมา

ที่หันกลับไปทุบหันกลับไปแทงเขาเนี่ย

พอเช้ามืดก็ออกจากพื้นที่

ตอนทำแผนชาวบ้านก็มาดูกันเยอะค่ะ

แต่ทั้งหมดก็คือคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหา
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้เสียชีวิตเขาก็ไม่ได้มีโอกาสมาชี้แจงอะไร